คุยถึงเรื่องของฟุตบอลกันบ้างดีกว่า
เรื่องของฟุตบอลอุ่นเครื่องไทยเจอกับจีนนะครับ
อุ่นเครื่องนี้ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของการฝึกซ้อมกันหน่อยวันนี้
ธีรสินแดงดาแล้วก็เฉลิมพงศ์เกิดแก้วกลับมาซ้อมเข้าแคมป์ทีมชาติแล้วนะ
ก็จะเหลือชนะทิพย์สงกระสินคนเดียวนะครับที่ยังจะเดินทางมาซ้อมวันที่สามสิบใช่ไหม ครับ
ขณะที่เฉลิมพงศ์เป็นกองหลังแกนหลักของรายวัชตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ก็นักเตะที่ยังไม่มานะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบไปชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
เนื่องจากติดภารกิจส่วนตัวอยู่นะครับ
เรียกมาติดครั้งแรกนะครับก็เปิดเผยว่าหลังจากที่ได้ฝึกซ้อมแล้วนะครับ
ก็รู้สึกว่ายังมีสิ่งที่ต้องปรับพอสมควร
เนื่องจากเพิ่งเป็นครั้งแรกที่ถูกเรียกติดทีมชุดใหญ่นะครับ
แม้ว่าด้วยประสบการณ์แล้วเนี่ยแน่นอนเป็นรองรุ่นพี่ในทีมหลายคนนะครับ
แต่ก็ไม่เสียใจเลยหากได้รับโอกาสลงสนามในวันเสาร์นี้ก็จะทำอย่างเต็มที่ครับ
ก็ขึ้นมาแล้วก็แบบบรรยากาศก็เข้มข้นแล้วก็กดดันนิดนึงนะครับ
เพราะยังไม่สนิทกับรุ่นพี่คนอื่นเท่าไหร่
ก็อยากได้ลงเล่นสัมผัสเกมสักครั้งนะครับ

เป้กังวลไหมที่เราอาจจะไม่ได้ลงตัวจริง
เพราะว่าที่ผ่านมาที่เรียกมาหน้าใหม่ก็ไม่ได้ลงเลย
ก็ไม่กังวลนะครับ
คือถ้าสมมุติว่าได้ลงก็ถือว่าเป็นโอกาสของตัวเองนะครับ
ก็ถือว่ามีโอกาสแล้วนะในการถูกเรียกมาติดทีม
ก็เป็นประเด็นอยู่แหละว่าจะตัดใครออกนะครับ
ให้เหลือ ยี่สิบสาม คนเพราะว่าเขาเรียกมา ยี่สิบหก ครับ

แต่ว่าการเข้าแคมป์ถึงแม้โดนตัดออก
จบเกมยังอยู่ต่อนะครับอยากให้ทุกคนนั้นรู้จักกันแล้วก็เหมือนกับได้สร้างความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันมากขึ้น
ครับผมย้ำกันถึงเรื่องโปรแกรมนะครับไทยเจอกับจีนที่ราชมังคลากีฬาสถานไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดในวันเสาร์ที่ สอง มิถุนายนนี้นะครับ